ถึงเวลานาทีที่สำคัญแล้วนะครับที่เราจะมาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายชูจากบุรีรัมย์นะครับ
ว่าจะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสสามารถได้เงินทุนกลับไปไปใช้หนี้ได้ไหม
ไปรักษาตัวได้ไหมไปสร้างบ้านได้ไหมนะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับห้าพันบาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

โถสุดแล้วแต่วาสนา

ขอให้ได้ทุนสูงสุดในวันนี้นะครับ พร้อมไหมครับ ค่ะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วข้อแรกที่ผมจะเลือกเฉลยผมขอเฉลยจากเรื่อง ภาษาไทยครับ
โอ้ย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คนฉลาดจะรู้จักพินิษพิจารณาก่อนที่จะทำอะไรลงไป
ผิดกับคนโง่ที่มุ่งแต่จะทำโดยไม่พินิจพิจารณาให้ดีเสียก่อน
ข้อความข้างต้นหมายถึงสำนวนสุภาษิตใด
เลือกตัวเลือกที่หนึ่งครับ
น้องเซฟเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
ไก่ดีตีล่าตีล่าไก่ขี้ข้าตีเอาตีเอา

ถูกครับ
คนฉลาดจะรู้จักพินิจพิจารณาก่อนที่จะทำอะไรลงไป

แต่ทำโดยไม่พินิษพิจารณาให้ดีเสียก่อน

ตีล่าไก่ขี้ฆ่าตีเอาตีเอา
ทำได้นะลูกข้อแรกเพราะฉะนั้นตอบถูก

ยายชูจากบุรีรำนะครับได้ทุนไปต่อชีวิต
มาฟังเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชม

จังหวัดบุรีรำนะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

หมายเลขใดในรูปภาพนะครับ

น้องซีเลือกตอบตัวเลือกที่๒หมายเลข๒

หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแล้วเราก็ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านในข้อต่อไปนะครับ
ภาวนาว่าขอให้ถูกเท่านั้น

ตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับขึ้นนี่ก็คือหมายเลขที่หนึ่ง นั่นคืออำเภอบ้านด่าน
มาฟังกันต่อไปเลยดีกว่านะฮะ
แต่ดูแล้วยายอยากจะฟังเรื่องของยายมากเลย
เฉลยกันในเรื่องของวัดนะครับว่ายายจะทำได้ไหม
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วัดใดต่อไปนี้ ไม่ได้อยู่ในอำเภอบ้านด่าน

ยายเลือกตอบตัวเลือกที่สามวัดป่าตะโกตาเนธ
ซึ่งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ วัดป่าสามัคคีธรรมยาย วัดป่าสามัคคี
ธรรมนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพฤษ อันนี้เป็นวัดเล็กๆนะครับอยู่ในนี้แล้วก็ยังไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งนั่นก็คือที่
อำเภอหนองกี่ วัดป่าสามัคคีธรรมจะใหญ่หน่อย แต่วัดดงเย็นอยู่ที่ตำบล

โนนขวาง วัดป่าตะโกตาเนตรอยู่ที่ตำบลปราศาสตร์ และอีกวัดหนึ่งครับ วัดป่าหนองบึงอยู่ที่ตำบลบ้านด่านเลย เหลืออีกเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ต้องมีเงินหมื่นกลับบ้านให้ได้ในวันนี้ เอาใจช่วยกันนะครับ กับข้อที่เหลือนะครับว่าจะสามารถมีเงินทุนกลับไปบ้านถึง หนึ่งศาสตร์ หมื่น บาทหรือไม่นะครับ กับคำถามเรื่องนี้ครับ เรื่องขยะครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กิโลกรัมใบนี้ บรรจุขวดพลาสติกจำนวน กี่ขวด คุณโต๊บเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ห้าสิบเอ็ดขวดนะครับมาดูคำตอบไปพร้อมๆกันครับจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ถ้าถูกต้องห้าสิบเอ็ดขวดนั่นหมายความข้อสี่ค่ะ ว่าได้เงินหมื่นกลับไปบ้านในวันนี้ซึ่งพวกเราภาวนาขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ

วันนี้นะครับขอสรุปเงินรางวัลกันก่อนนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณยายชูนะครับจากจังหวัดบุรีรำนะครับ
ตอบถูกได้สองข้อได้ทุนไปต่อชีวิต

ยายแล้วเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยยายจะเอาไปต่อทุนชีวิตในด้านใดกันก่อนเลยอะ
ต่อทุนชีวิต ตอนแรกเอาไปใช้หนี้เขาก่อน
ให้มันเสร็จตอนหลังก็ใช้ทุนการศึกษาเด็ก
เก็บไว้ให้เด็กเนอะ จ้ะ เรื่อย
ส่วนคุณผู้ชมครับถ้าเผื่อว่าท่านหนึ่งท่านใดที่เห็นใจในครอบครัวของคุณยายชูนะครับ
บุรีรำในวันนี้พวกเขายังลำบากและยังต้องการกำลังใจครับ
น้ำใจของคนไทยที่หลั่งไหลมาในรายการของเรามีมากเหลือเกิน

หนูตั้งใจนะลูกนะ เหมือนที่หนูดูแลคุณน้าคุณยายนะลูก
เหมือนกับที่เราทำในปัจจุบันนี้อย่าทิ้งนะลูกอย่าทิ้งการทำดีนะลูก
มันอาจจะเหนื่อยหน่อยผลของการทำดีอาจจะไม่ได้ส่งผลของเราในวันนี้เลย
แต่ต้องส่งผลแน่นอนลูกขออำนาจคุณพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ
คุ้มครองครอบครัวนี้นะครับให้มีสุขภาพที่แข็งแรง
และมีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับขอบพระคุณมากครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และ
วันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

วันนี้ได้ใช้หนี้หมดแล้ว เงินส่วนที่เหลือจะให้ทุนการศึกษาแก่เด็ก
ขอบคุณทางรายการเกมต่อชีวิต ขอบคุณพนักงานทุกๆคน

ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเถอะสาธุ